สวัสดีครับ ตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับเมืองไทยของเราได้รับอิทธิพลจากอากาศเย็นๆที่แผ่ลงมาจากประเทศจีน
เกิดความเสียหายหลายพื้นที่เลยทีเดียวนะครับตามมาด้วยอากาศเย็นคลื่นในภาคใต้

แต่ว่าสัปดาห์หน้าครับถึงแม้ว่าจะไม่มีมวลอากาศเย็นแผลลงมา
ถึงแม้ว่าจะไม่มีเรื่องของประกาศเตือนเรื่องพายุร้อน
แต่ว่าการเกิดฝนฟ้าขนองยังคงมีโอกาสเกิดขึ้นและแน่นอน
เมื่ออากาศเย็นออกไปสิ่งที่เราจะได้เจอกันก็คือ
อากาศที่จะเริ่มร้อนขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับ
และที่สำคัญครับเป็นอากาศร้อนที่ร้อนแบบอบอ้าวด้วย
บางจุดบางพื้นที่ยังคงต้องระวังเรื่องของสถานการณ์ฝนอยู่นะครับ

เพราะว่าในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือครับช่วงกลางสัปดาห์อาจจะต้องจับตากันหน่อยนะครับ
เพราะว่าจะมีคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกเนี่ยนะครับ

ปัจจัยจากคลื่นกระแสลมนี้เองก็จะทำให้มีการยกตัวของอากาศเกิดขึ้นนะครับ
อากาศช่วงแรกจะร้อนอบอ้าวสักหน่อยหนึ่ง
หลังจากนั้นครับจะมีฝนฟ้าขนองลมแรงตามมาด้วยอากาศที่จะเย็นลง
มาดูภาพรวมกันหน่อยนะครับว่าเป็นอย่างไรกันบ้าง
การเกิดฝนช่วงเวลาที่มีการเปลี่ยนแปลงนั้นเปลี่ยนแปลงในช่วงไหนนะครับ
จากการตรวจสอบนะครับช่วงที่จะเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงในพื้นที่ภาคเหนือนะครับ
เริ่มตั้งแต่ช่วงประมาณวันที่ยี่สิบเจ็ดนะครับในบริเวณดังกล่าวจะมีอากาศ
ฟ้าอากาศร้อนนะครับฟ้าหลัวนะครับที่สำคัญเนี่ยนะครับ
โอกาสการเกิดฝนฟ้าขนองอยู่ที่ร้อยละสิบถึงยี่สิบของพื้นที่ครับ
ส่วนในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานครับช่วงวันที่ ยี่สิบแปดถึงยี่สิบเก้า ครับ
โอกาสเกิดฝนฟ้าขนองอยู่ที่ประมาณร้อยละสิบถึงยี่สิบของพื้นที่นะครับ
อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสอง สูงสุดพุ่งมาอยู่ที่ สามสิบเก้า องศาเซลเซียส
ภาคกลางครับช่วงวันที่ยี่สิบเจ็ดต่อเนื่องไปจนถึงวันที่ยี่สิบเก้านะครับ
โอกาสการเกิดฝนที่อยู่ก็อยู่ที่ประมาณร้อยละสิบถึงยี่สิบของพื้นที่นะครับ
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นบริเวณทางตอนล่างของภาค
ต่ำสุด ยี่สิบสาม สูงสุดพุ่งไปอยู่ที่ สามสิบเก้า องศาเซลเซียสเช่นเดียวกันนะครับ
ภาคตะวันออกครับช่วงวันที่ยี่สิบเจ็ดต่อเนื่องไปจนถึงวันที่ยี่สิบเก้าเนี่ยนะครับ
โอกาสการเกิดฝนฟ้าขนองอยู่ที่๑๒๐๓๐ของพื้นที่นะครับ

พื้นที่ภาคใต้นะครับหลังจากที่เจอคลื่นสูงลมแรงมาในช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์
สัปดาห์หน้าครับในช่วงวันที่ ยี่สิบห้า ต่อเนื่องไป
จนถึงวันที่๒๙โอกาสการเกิดฝนอยู่ที่ประมาณร้อยละ
สูงสุดอยู่ที่ประมาณ สามสิบเจ็ด องศาครับ
ส่วนในฝั่งอันดามันก็พบว่า
อุณหภูมินั้นอยู่ที่ประมาณ๒๒องศาครับ

มาที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะครับ

ละอองจะเพิ่มขึ้นอีกครั้งหนึ่งนะครับ
อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ประมาณ๒๕องศา
สูงสุดอยู่ที่ประมาณ สามสิบเจ็ด องศาเซลเซียส

โอกาสการเกิดฝนอยู่ที่ประมาณร้อยละสิบถึงสามสิบของพื้นที่
นี่คือสิ่งที่ต้องเตือนกันไว้หน่อยนะครับ

อากาศที่ร้อนเจอความชื้นที่เริ่มเข้ามา
ทดแทนอากาศเย็นที่ถอยออกไปตอนนี้เนี่ย

จะทำให้เกิดฝนในพื้นที่หลายจุดเลยทีเดียวนะครับ

ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ